พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องหลอนกันหน่อยนะคะ
เรื่องหลอนเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามทางตอนดึก
จู่ไปเจอสาวชุดแดงอยู่ที่หัวสะพาน
เห็นแล้วชวนขนหัวลุกไปหมด
จากนั้นผู้ชายคนนี้ทำยังไงไปดูคลิปค่ะ
จะไม่ให้ตกใจ ไป เดี๋ยวลง เลย เออ เออใครเนาะ โอ้ย
ใครช่างมาแกล้งอะดูสิ

ใช่มันมีวิกด้วยถ้ามีแค่ผ้ามันอาจจะปิวมาหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าหลายคนเห็นก็ตกใจนะคะ
แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยใจกล้ามากทำลายหลักฐานทั้งหมดแล้วนะคะ

ตอนแรกเพราะว่าดึกขี่รถมาแบบนี้เจอผู้หญิงชุดแดงยืนอยู่หัวสะพานคนเดียว
ผมยาวสลวยเลยอะสวมกระโปรงอีกต่างหากยาวถึงพื้นอะ
เอาเป็นว่ามองไกลแบบนี้ใครก็ขนลุก
แต่ผู้ชายคนนี้ใจกล้ามากนะคะขี่รถเข้าไปปุ๊บกระชากหัวเลย
กระชากหัวทันที หรือเสื้อคลุมสะบัดทิ้งข้างทางไม่ใยดีค่ะ ที่ ครับ อืม
แท้ก็มีคนพิเรนนั่นเองอะเอาวิกผมผ้าแดงมาคลุมต้นเสา ให้มองดูเหมือนผีชุดแดงอะค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนนะไม่ใช่ต่างจังหวัดนะเกิดขึ้นในกรุงเทพอะค่ะ ครับ

ไม่แน่ใจนะคะว่าก่อนหน้านี้มีคนขับรถผ่านแล้วตกใจไปแล้วกี่คัน
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าใครเป็นคนคิดต้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

เออเขาช็อกตายไปทำไง
ใช่ตกใจขึ้นมาหักหลบกระทันหันลงข้างทาง
ประสบอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ชนสะพานก็อาจจะเป็นได้มันอันตรายจริงค่ะ